ร้อนกันหน่อยดีกว่านะกับกรณีที่นักแสดงสาวคุณโมอามีนา
เขาไปออกรายการรายการหนึ่งแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวถึงอดีตคนสนิทของคุณแตงโมนิดา
ว่าครั้งนึงเนี่ยเคยเจอเรื่องราวที่มีการลงไม้ลงมือถึงขั้นที่กระโดดถีบกันมาแล้วนะคะ
งานนี้ถึงแม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ก็ไปร้อนถึงคุณนิกคุณาทิพย์ที่เคยเป็นอดีตคนรู้ใจของคุณแตงโมนั่นเอง
ต้องออกมาชี้แจงแบบด่วนจีถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นค่ะ
สดร้อนเมื่อเช้านี้แหละคุณผู้ชมค่ะหนุ่มนิกคุณาทิพย์ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย
พร้อมกับกลุ่มเพื่อนสนิทเรียกว่าแก๊งชั้นสองเป็นกลุ่มที่สนิทกันทั้งตัวหนุ่มนิกเองแล้วก็แตงโมด้วยนะคะระหว่างที่คบหากันเนี่ยนะคะ
แล้วก็เห็นความรักเห็นปัญหาของนิกและแตงโมมาโดยตลอดค่ะ
นิกเองเขายืนยันชัดเจนนะว่าตอนที่ตลอดเวลาที่เขาคบกันเนี่ยไม่เคยมีในเรื่องของการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ยอมรับนะไอ้ทะเลาะกันน่ะอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆบ้าง
อย่างเช่นการแบบว่ายื้อยุดฉุดกระชากันบ้างหกล้มอะไรบ้างแต่ไม่ใช่การตั้งใจทำร้ายร่างกายเด็ดขาด
และนี่เขายอมรับด้วยว่าไอ้คำว่ากระโดดถีบเนี่ยใช้คำนี้มันแรงไปหรือเปล่าสำหรับเขา
ที่จะบอกว่าเป็นผู้ชายที่กระทำต่อผู้หญิงก็เลยไม่อยากให้คนที่แบบติดตามรายการนะหรือว่าฟังข่าวอะไรมารู้เรื่องไม่จริง
เอามาพูดมั่วจนตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกรถทัวร์มาลงที่เขาเขาเดือดร้อน
ก็เลยต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวครั้งนี้ใครจะมองว่านิกร้อนตัวก็แล้วแต่ใช่เลยครับ
หลายอย่างบ่งบอกว่ามันเป็นตัวเขาคือข่าวมาคนเมาส์มาเหมือนมันพุ่งเป้ามาที่เขาคนเดียว
เขาก็เลยอยากจะเคลียร์ในฝั่งของตัวเองเท่านั้นค่ะแต่หลังจากนี้ถ้าเขาเคลียร์ไปแล้ว
เชื่อหรือเปล่าจะมีดราม่าอะไรตามมาอีกไม่ขอโต้ตอบอะไรแล้วค่ะเหนื่อย
ผมโดนผลกระทบตั้งแต่เขาไปรายการ แล้วก็ตอนนี้ก็โดนหนักกว่าเดิมที่เขาออกมาพูดอีกทีหนึ่ง
ก็จะมีคนบอกร้อนตัวเหรอร้อนตัวเหรออะไรอย่างเงี้ยมันชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าสัมภาษณ์เขาที่อันล่าสุด
มันก็ยืนยันในตัวอยู่แล้วว่าเขาหมายถึงใครถ้าเกิดคนดู
ผมกล้ายืนยันตรงนี้นะครับว่าตั้งแต่คบกันมาไม่เคยทำร้ายร่างกายแน่นอน
จริงมันไม่ใช่การกระโดดถีบเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเราทะเลาะกัน
แล้วตัวผมเนี่ย เลือกที่จะเดินหนีออกมาแต่ถ้าบอกว่ากระโดดถีบมันมันรุนแรงเกินไป
กว่าที่แบบว่าจะรับได้ครับคือจริงอยากจะให้เข้าใจครับว่า
บางทีเราอยู่ของเราเฉยทุกคนมาด่าเราทุกคนมาแบบมาใส่เราอย่างเดียวเลย
ผมไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าเขาจะต้องเข้าใจผมหรือว่าอะไรอย่างนี้
คือผมมาเคลียร์ในส่วนของผม คนอาจจะเข้าใจแค่แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่เข้าใจ
ไม่เป็นไรครับผมผมถือว่าผมทำดีที่สุดแล้ว
คุณผู้ชมจะตัดสินยังไงก็แล้วแต่จะเชื่อฝั่งไหนก็แล้วแต่นะคะ

ที่โมอามีนาเนี่ยทำท่าทำทางเหมือนจะว่า

เรื่องนี้เจ้าตัวยืนยันพร้อมกับพยาน

ว่าภายในงานเรียบร้อยดีทุกอย่าง

มันผ่านไปแล้วอะเนาะเราไปเห็นภาพทรงภาพซ้ำก็
บางทีก็อย่าเอามาเป็นประเด็นเลยนะคะ